ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

กลับมาช่วงนี้ครับเรามีแขกรับเชิญคนพิเศษของสายป่าน

ขอต้อนรับคุณแม่โก้คุณแม่ของสายป่านสวัสดีฮะ

แม่รู้มานานยังครับว่าลูกสาวของแม่เนี่ย

เวลาเห็นอะไรอย่างนี้จะมาสะกิดกัน
เห็นเหมือนที่เห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะถาม อ๋อ

ในกรณีที่แม่ตามสายป่านไป
เห็นบอกแม่เองก็เคยไปเจอลุงวิญญาณที่กองถ่ายเขาเหมือนกัน
ไปส่งเขาแล้วทีนี้เหมือนกับฝนมันตก
แม่ก็เลยเอ๊ะไปนอนรอในรถดีกว่า
ประมาณตีสองตีสามอะค่ะ อ่าฮะ
แม่ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะใครเขาจะมาเปิดประตูกระแทก

พี่คนขับมันจะกระแสะให้แม่ไปอยู่ทางซ้ายอะค่ะ

เป็นเหมือนแบบเสียงเปิดประตูเข้ามานั่งข้างแม่
แล้วก็กระแทกแม่ให้แม่ไปอยู่

เราก็ชักจะ กลัวๆว่ามองไปแล้วไม่มีใครนี่นา

ก็เลยเลยเลยปิดประตูรถอะไรแล้วก็เดินไปหา
หาป่าน หาป่านที่เกาะที่ที่เขาถ่ายหน้าเซตนะคะ

ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเพราะว่ามันดึกแล้ว

พอขากลับจะกลับ
เลิกกองเสร็จแล้วก็เกือบเช้าอะค่ะ

แต่ครั้งหนึ่งคุณสายป่านเองเนี่ยนะฮะ
เคยถูกทัก ว่าดวงขาด
ห้ามออกจากบ้านเนี่ยสองเดือน

เขาบอกว่าขึ้นรถรถชน

ชะตาแบบ ห้ามเดินทางเลยอะค่ะ

เดือนนั้นเป็นสองเดือนที่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
นอกจากอยู่บ้านเฉยๆกินมาม่า

เกือบเกือบเหมือนกันคือช่วงท้ายแล้วค่ะ

คือป่านต้องไปถ่ายหนังเรื่องหนึ่ง
ที่เราถ่ายกันมาแล้วมันยังไม่เสร็จสิ้น

เพราะว่าคิวนักแสดงต้องใช้เยอะมาก
ไปถ่ายที่ทะเลจังหวัดระยอง

คือต้องนั่งรถตู้กองถ่ายไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันก็ด้วยความที่แบบอ๋อดวงขาดค่ะ

ก็ทำไม่ได้ก็เลยต้องไป

จนกระทั่งปิดกองปาร์ตี้กันที่ริมหาด

มีป่านมีพี่อินมีคนขับรถตู้
แล้วก็มีพี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์หนังเรื่องนี้อีกคนนึง
นั่งมาด้วยมีด้วยกันแค่นี้ค่ะในรถอะค่ะ
กับเราก็หลับนั่งหลับๆตื่นๆแบบสบายใจ แล้วก็ตื่นขึ้นมาลืมเช็ดหน้าก็ตื่นมาเช็ดเครื่องสำอางออกแล้วก็หันไปนั่งคุยกับพี่อิ๋มจังหวะนั้นนะคะเราเห็นแบบหาง
มันเป็นประกายไฟที่ถนน
มันเป็นเหมือนออกเหล็กอะค่ะ แป๊บแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ

หนูก็เลยแบบปึ้งหันกลับไปแล้วมันเป็นกล่องดำๆใหญ่มากๆเลยอะค่ะ
กิ้งสวนมาจากเลนขวาตรงฝั่งคนขับอะค่ะอะไรอะ
ในขณะที่รถตู้ก็วิ่งเร็วมากแล้วเราก็ยังมองไม่เห็นว่าเป็นอะไร

ฮะ ตู้คอนเทนเนอร์หล่นลงมา
มันกิ้งมาทั้งคันเลยรถด้วยค่ะ
เป็นประกายไฟเหล็กกับพื้นถนนอะ ใช่ คอนเทนเนอร์คว่ำ

ว่ำแล้วเขาตะแคงตะแคงกลับมาหาเลนเราอะค่ะ
หนูกับพี่อินทำอะไรหนูไม่มีกระทั่งเสียงที่จะออกไป กรี๊ดหรืออะไร
มือยังไม่ทันจะเอื้อมไปหยิบพี่อินเลยค่ะ
แล้วพี่รถตู้ก็เบรกแบบเบรกสองทีเขาซ้ำเบรกอะกระแทก
แล้วเขาก็เบรกกันเบรกกันกระทันหันแล้วก็ ออกไปทางซ้ายแล้วคอนเทนเนอร์ก็ผ่านเราไปแล้ว

ตอนนั้นเหลืออีกกี่วันที่มันจะพ้นสองเดือน

ค่ะ อยู่ในเหตุการณ์อีกแล้ว ตลอด

แต่เราก็รู้สึกว่าเราได้สวดมนต์อะไรกันอย่างเต็มที่แล้ว ก่อนไปชุดใหญ่แล้ว

ป่านก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพ่อมาแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
คือเราก็ไม่คิดว่ามันก็จะถึงกรุงเทพแล้วมั้งตอนนั้น

มันเหมือนกล่องไม้ขีดกลิ้งมาเรื่อยๆเลยอะ

คือในใจคิดว่าเอาลูกเขามาตายแน่เลยเนี่ย

มันเป็นตู้คอนเทนเนอร์สอง สองตู้นะคะ
มันไม่ใช่ตู้เดียวนะคะพี่มันเป็นพ่วงที่

เสียหลักมาเขาเขาน่าจะนำเราอยู่อะค่ะ

แล้วคนพี่คนขับมีสติมากแล้วคือหักออก

คนขับก็มีสติก็จอดลงมาแล้วก็คุยกันเลยอะ
ก็คุยกับพี่พี่โปรดิวเซอร์ที่เขานั่งเบาะข้างหลังอะ
เขาก็บอกว่าเขาสวดชินบัญชรมาตลอดทาง

เขาเขาสวดตั้งแต่ออกมาค่ะเขามีความรู้สึกว่าแบบ
อยาก สวด แต่ เขาไม่ปลอดภัย เขา อาจจะไม่ต้องสวดเลย

แต่เขามีความเขาบอกว่าเขาแค่รู้สึกอยากสวด

แต่ครั้งหนึ่งเนี่ยเห็นบอกเคยไปต่างประเทศ
ไปไหว้สารเทพเจ้าแห่งหนึ่ง
หลังจากนั้นเนี่ยคุณมีอาการแปลกเกิดขึ้น
เขาบอกคนข้างนี้ตกใจ

เป็นภูเขาภูเขาหนึ่งที่เขาแกะสลักภูเขาอะค่ะ เป็นรูป เทพเจ้ามาเลเซียค่ะขอโทษมาเลเซียค่ะมีสองเขา คุณไปที่ไหน มาเลเซีย
มีภูเขาสองลูก มีภูเขาสองลูกค่ะแกะอีกอันนึงเป็นพระแม่อีกอันนึงเป็น
เป็นพระแม่อะไรฮะ เป็นพระแม่รัศมีค่ะ
พระแม่ลักษมี ค่ะกับพระพิฆเนศค่ะสองเขาอยู่คู่กัน
ถ้าไปที่กัวลาลัมเปอร์ ก็ก็จะเจอเลยอะค่ะ เขานี้อืม อืมอืม
ก็ถือโอกาสไปไหว้เพราะเราไปถ่ายงานอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็สวดมนต์ขอให้ขอสิริมงคลเหมือนที่ทุกคนเขาขอกัน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ขอพรธรรมดาเนอะ
จังหวะนั้นหนูพูดอะไรก็ไม่รู้ออกมาค่ะแต่
หนูรู้ว่าในใจหนูพูดว่า หนูจะเลิกทานเนื้อ เนื้อวั
เพราะก่อนหน้านี้หนูเป็นคนทานเนื้อวัวเยอะมาก
ก็ในใจคิดว่าเราจะเลือกทานเนื้อวัวอุทิศส่วนกุศลทั้งหมดให้ท่าน
ในใจคิดอย่างเงี้ยแต่คนข้างๆบอกว่าป่านพูดออกมาเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้
ฮะคุณพูดออกเป็นเปล่งคำพูดออกมาทั้งที่คุณคิดแค่ในใจ
ค่ะแต่ว่าสิ่งที่หนูพูดออกมาเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้
เขาฟังไม่รู้เรื่องค่ะสักระยะหนึ่งเลยค่ะจนกระทั่งหนูเหมือนจะเป็นลม
แล้วล้มพับลงไป แล้วลืมตาขึ้นมาเขาก็ถามว่าป่านพูดว่าอะไร

ทั้งที่คุณไม่ได้ตั้งใจที่คุณจะพูดออกมาด้วย

หนูไม่ได้คิดด้วยซ้ำค่ะว่าหนูจะไปขอว่าหนูเลิกกินเนื้อ

นานแค่ไหนเน้อ

มีเพื่อนรุ่นพี่นักแสดงคนหนึ่ง
เขาทักหนูว่า หนูมีผู้หญิงเนี่ยตามสายป่านอยู่

อย่างที่เรารู้จักกันพี่ใหญ่จะเป็นคนยิ้มง่าย

ว่าเหมือนมีผู้หญิงใส่ชฎายืนยืนยืนอยู่ข้างหลังเรา

แล้วคุณใหญ่แนะนำคุณทำยังไงบ้างไหมตอนนั้น
เอาชะดาหาชะดาสวย

แล้วก็ให้คุยกับเขาว่าให้เขาอยู่ที่บ้านไม่ต้องตามเราไปทำงานด้วย พี่ใหญ่ แนะนำนั่นคือสิ่งที่คุณใหญ่ฝันดี บอกไว้เอางี้ครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราจะ
ไปพูดคุยกับคุณใหญ่ฝันดีกัน

ที่ตามน้องสายป่านอยู่เนี่ย

พบกับเขาเลยนะฮะคุณใหญ่ฝันดีครับ